สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่หน่องจากจังหวัดตรังนะฮะ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามนะครับ
เพื่อที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อไปเสริมอาชีพนะครับ
คุณพ่อจะได้อยู่ใกล้กับลูกน้อยลูกน้อยก็จะได้ไปโรงเรียน
ด้วยการตอบคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ใจช่วยครอบครัวของเรานะครับ แล้วก็อยากให้ครอบครัวมาใช้ชีวิตอยู่รวมกันจริง
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่หน่องมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พี่หน่องคำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องนะครับ ในห้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของเรา
หน่องจะต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าเรื่องนี้เหมาะกับใครวิเคราะห์ให้ดีวางเรื่องให้ดีนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง การเมืองการปกครอง

สถานีรถไฟกันตัง

สุนารีราชศรีมา

เรื่องการเมืองการปกครองครับ
หน่องเคยเรียนการเมืองการปกครองเหรอครับ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมทั้งสิ้นเป็นเวลาเท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง แปดปีสิบเอ็ดเดือน
ตัวเลือกที่สองแปดปีเก้าเดือน
ตัวเลือกที่สาม แปดปีเจ็ดเดือน
ตัวเลือกที่สี่แปดปีห้าเดือน
ไม่ได้ทราบประวัติโดยละเอียดนะคะ
คือแค่ทราบว่าเป็นรัฐบุรุษแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากจังหวัดสงขลา

ถ้าพร้อมแล้วพี่หน่องเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองแปดปีเก้าเดือนครับ
เราเอาใจช่วยครอบครัวของหน่องไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว
หน่องจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คิกแล้วจะให้พี่คิกตอบเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เหลือด้วยกันอยู่สี่เรื่อง
ก็คือเรื่อง สถานีรถไฟกันตัง สุนารีราชศรีมา บุญชู เป่าบุญจิ้น
ของเรื่องบุญชูค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรื่องบุญชูให้คุณพ่อครับ
เพราะเขาคงซื่อเหมือนบุญชูอะค่ะ
ดูแล้วลักษณะบุคลิกคล้ายบุญชูเลย

ขอให้โชคดีนะขอเชิญพ่อคิกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สิ่งที่ผมจะถามนี่นะครับ
ผมจะหยิบในเรื่องของบุญชูหก
บุญชูหกโลกนี้ดีออกสุด
สวยน่ารักน่าอยู่ท่าหงุ่ย
นี่คือชื่อเรื่องและชื่อตอน
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บุญชูหกโลกนี้ดีออกสุด
สวยน่ารักน่าอยู่ท่างุย
ออกฉายในปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพัน
ตัวเลือกที่สองพศสอง
ตัวเลือกที่สามพศ๒๕๖๒
และตัวเลือกที่สี่พศสองพัน
อย่างนั้นขอเดาก็แล้วกันไม่รู้สักเรื่อง
ปกติก็ มันเป็นหนังที่ดังมากนะ
แต่ถ้าถามพศนี่ก็จะไม่รู้เพราะว่าทำงานไม่มีเวลาดูหนัง
ถ้าพ่อเลือกที่จะเดาเลือกที่จะตอบ
พ่อจะตอบตัวเลือกไหนครับ

พศสองห้าสามสี่ครับ
ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ

พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าเต๊ะขึ้นมาตอบ
เหลือด้วยกันอยู่สามเรื่องนั่นก็คือเรื่องสถานีรถไฟกันตังสุนารีราชศรีมาและ เป่าบุญจิ้น
ขอเลือกเลยนะครับ สุนารีราชสีมาครับ
ทำไมเลือกเรื่องสุนารีราชศรีมาครับ

ขอให้โชคดีแสดงว่าต้องได้แน่
ขอเชิญป้าเต๊ะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เพลงแต่ว่านึกนึกไม่ออกนะตอนนั้น ขอตอบเลย
ตอบเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วป้าเต๊ะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองสุดท้ายที่กรุงเทพครับ
เอาล่ะป้าจ๋า เหลืออีกคนเดียวเท่านั้น
ก็คือไฮไลท์ของบ้านคือนางฟ้าตัวน้อยและน้องน้ำขิง
แต่นี่เหลือด้วยกันสองเรื่อง
เต๊ะจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำขิงขึ้นมาตอบ
ระหว่างเรื่องสถานีรถไฟกันตังกับเรื่องเป่าวุ่นจิ้น
สถานีรถไฟกันตังค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องสถานีรถไฟกันตังให้กับน้องน้ำขิงครับ
เพราะว่าเขาเวลาว่างอะไรเขาชอบไปใช้
ชีวิตการเที่ยวการกินอะไรอยู่ที่นั่นนะคะ
แสดงว่าน้องก็ได้ไปที่สถานีรถไฟบ้าง ค่ะ

ขอเชิญน้องน้ำขิงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เวลาได้ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่มีความสุขไหมลูก

สถานีรถไฟกันตังมีอะไรบ้างอะลูก มีห้องสมุดและห้องรถไฟค่ะ ห้องรถไฟ ห้องหนังสือเหรอลูก มันเป็นห้องหนังสือเลยเหรอคะคุณพ่อ เป็นห้องหนังสือ เป็นโบกี้รถไฟก็จัดเป็นห้องหนังสือเลย อ๋อ น้าว่าหนูต้องตอบได้ เพราะหนูเป็นเด็กช่างสังเกตคำถาม

สถานีรถไฟกันตัง ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานปีพศใดครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง
ตัวเลือกที่สองพศสอง
ตัวเลือกที่สามพศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่สี่พศ๒๕๖๒
เก้า หนูชอบไปเที่ยวที่รถไฟค่ะ แต่หนูไม่ค่อยมั่นใจเรื่องพศ

น้ำขิงพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนลูก
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ
ขอให้โชคดีนะลูกนะเราจะไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมมาเอาใจช่วย

ครัวของคุณแม่หน่องนะฮะว่าจะสามารถพลิกวิกฤตสามารถมีเงินทุนกลับไปต่อลมหายใจ
ไปสร้างอาชีพเพื่อที่ครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
โลกนี้ดีออกสุดสวยน่ารักน่าอยู่ท่าหงุ่ย
ออกฉายในปีพศใด